มีข่าวนะบอกว่าแมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยเราอาจจะแพ้แต่ว่าด้วยแท็กติกด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือโดยรวมแล้วค่อนข้างลงตัวนะครับแต่ ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยววันที่แปดน่าจะได้รู้กันนะครับ วันนี้มีอุ่นอีกแมตช์หนึ่งนะครับเป็นโปรแกรมแทรกเข้ามาเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ ในช่วงเย็นวันนี้นะครับอากิระนิชิโนะก่อืม ครับ อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากที่จะได้เกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งแมตช์เพราะว่าเกมอุ่นกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยไป ไม่แน่ใจว่าไปผิดพลาดในเรื่องอะไรใน เรื่องของการสื่อสารว่า ครับ
กันมากขึ้นเพราะว่าเกมที่อุ่นกับซาอุดิอาระเบียซึ่งถือว่าเป็นเกมสุดท้ายแล้วเนี่ยโค้ชนิชิโนะยังไม่ได้เห็นอะไรจากนักเตะบางคนที่วันนั้นไม่ได้ลงสนาม อืมอะก็เอาเป็นว่าแน่นอนคุณภาพเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้ว นะครับระหว่างทีมชาติกับสโมสรเนี่ย ครับ
แต่อย่างน้อยก็มองเห็นมุมเดียวกับที่ข้าวบอกคือว่ายังดีกว่าเตะด้วยกันเอง
เพื่อนกันเห็นหน้ากันเล่นมันอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยมันได้แสดงศักยภาพเต็มที่
รวมพลังกันนะครับในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ครับส่วนอาการบาดเจ็บของสองผู้เล่นหลังจากเกมเจอซาอุดิอาระเบีย
ก็คืออิรฟานดอเลาะกับสุพนัทเหมือนตานะครับล่าสุดเนี่ยเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าอิรฟานดอเลาะ ที่เมื่อวานนี้
ไปเช็คที่โรงพยาบาลนะครับอาการบาดเจ็บเป็นที่สะโพกนะครับไปเช็คที่โรงพยาบาลปรากฏว่าไม่เป็นอะไรมาก
แล้วก็ไม่ฉีกขาดนะครับทำให้อิราฟานเนี่ยจะได้อยู่กับทีมต่ออย่างแน่นอน
แล้วก็ลุ้นว่าวันที่แปดเนี่ยจะทันหรือเปล่าเพราะว่าแพทย์กำหนดให้พักแค่ หนึ่งถึงสอง วัน สองถึงสาม วันประมาณนี้
ก็มีข่าวว่าอิริฟานนี้ก็เป็นตัวหลักนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นห่วงกันซะหน่อยแล้วกัน

แต่ว่าคือคือมันประกอบกับอาการบาดเจ็บที่เจ้าแบงค์เนี่ยมีมาก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์
ก่อนที่จะเก็บตัวแล้วก็มาเก็บตัวช้ากว่าเพื่อนด้วย
แต่ก็ไปตรวจอาการแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรเหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนชาวไทย
ที่เราไม่ได้มีนักเตะใน ยี่สิบสาม คนที่เจ็บเพิ่มไปนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติคู่แข่งของเราที่อยู่ในสายรอบแรก
อีรักษ์นะครับจะเล่นกับไทยเป็นเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเจอกันสิบสี่มกราคม
ซึ่งพวกเขาเป็นแชมป์ในปี สองพันสิบสาม แล้วก็คว้าตัวไปโอลิมปิกเกมได้ในปี สองพันสิบหก ด้วย
ซึ่งในครั้งนี้อีรักษ์ทุกคนมีความหวังว่าทีมจะคว้าตัวไปโอลิปิกได้อีกครั้ง
ซึ่งอีรักษ์นะครับเคยทำผลงานดีสุดในโอลิมปิกด้วยการจบอันดับสี่
แล้วก็ครั้งนั้นในอีรักษ์แพ้อิตาลีในเกมรอบชิงเหรียญทองแดงไปแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าจากรายงานข่าวล่าสุดบอกว่ามีปัญหาในทีมเหมือนกัน
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายทางสมาคมก็ยังไม่ได้มีการอนุมัติ ครับ

แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นในทีมที่
ก็เน้นย้ำนะครับโปรแกรมให้ติดตามเชียร์กันครับ
ในสัปดาห์หน้า แปด มกราคมเกมแรกเจอกับบาเรน
เกมที่สอง สิบเอ็ด มกราคมเจอกับออสเตรเลีย
แล้วก็สิบสี่มกราคมนัดสุดท้ายนะของรอบแบ่งกลุ่มเจอกับอีรัก
ซึ่งเราหวังว่าจะไม่ใช่นัดสุดท้ายของโทรเมนต์นี้
ในทีมไทยต้องไปต่อนะไปต่อให้ได้
ทุกนัดสองทุ่มสิบห้านะครับ
เน้นย้ำว่าเอาใจเวลาคนทำงานเลย
เลิกงานผมว่าถ้าตั้งใจไปดูยังไงก็ทันนะครับ
ติดตามกันได้เตะที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ ครับ